ร้านนี้นี่ติดกันเลยคุณผู้ชมเป็นเจ้าของ ร้านอาหารกับอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายกัญชา ค่ะ
ที่เจ้าของร้านเป็นชาวเกาหลีแล้วโดนยิงเมื่อวานเพิ่งเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะ
นั่นแหละแล้วโดนยิงไปครับแล้วชาวบ้านที่ขี่รถผ่านมาก็โดนยิงเข้าไปด้วย
ใช่ เจ้าของร้านอาหารเนี่ยไปมอบตัวแล้วนะยืนยันว่าเขาไม่ได้เจตนา
อ๋อเหรอ โอ้ส่วนที่ชาวบ้านโดนยิงไปโดนลูกหลงไปอะเขาขอโทษก็แล้วกันฮะ
เขาบอกเป็นการยิงลงพื้นเพื่อป้องกันตัวครับ นี่เป็นวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุคุณผู้ชม
ค่ะ อยู่ที่ร้านอาหารริมถนนพัทยากลางสายสามบางละมุงชลบุรี
คนเจ็บเป็นเจ้าของร้านขายกัญชาอยู่ติดติดกันเนี่ยนายนามิลคิม

โดนยิงเข้าต้นขาขวาครับบาดเจ็บไป
หลังก่อเหตุเนี่ยมือยิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ
แล้วก็มีชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้เกี่ยวข้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
โดนลูกหลงบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนเหตุเกิดเช้ามืดเมื่อวานนี้ตีสามครับ
ตำรวจพัทยาไปสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานจากวงจรปิด
ขอสารจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับ
คนยิงก็คือนายคมกริจฤทธิกระจายอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร
เขาโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหาทำให้เสียทรัพย์ครับนี่ลูกศรแดงนี่คนที่ก่อเหตุ
ตลอดทั้งวันเนี่ยฝ่ายสืบสวนออกติดตามตัวและกดดันให้ นายคมกริตเนี่ยมอบตัวครับ
เย็นวันเดียวกันนั่นเองทนายความพานายคมกริต
ผู้ต้องหาไปมอบตัวที่สพเมืองพัทยาเลย

แล้วก็ไปมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
รวมกับกระสุนอีกหนึ่งนัดนี่ที่เอาเสื้อคลุมศีรษะเอาไว้
คมกริจยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้ตั้งใจนะ

เขายิงลงพื้นเพื่อป้องกันตัวครับ
เพราะว่าตนเองเนี่ยจะถูกทำร้าย
เขาอยากจะขอโทษคนเจ็บโดยเฉพาะชาวบ้านที่โดนลูกหลงไปครับ
เขาพยายามจะชกจะอะไร ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจเนาะแล้วคือเขาเขาทำอะไรเราอะครับที่ที่ร้านเขาโวยวายหรือเขาจะจะชกจะอะไรเราไหมฮะ อืม ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับพี่ อยากอยากจะขอโทษด้วย อืมกับกับอีกคนหนึ่งที่เขาขับรถมาแล้วแบบโดนลูกหลงอะไรเงี้ยพี่
อยากบอกอะไรเขาหน่อยไหม เออกับกับ ครับผมผมไม่ได้เจตนาครับ คือคือจังหวะนั้นพี่จะยิงตั้งใจยิงหรือยิงลงพื้นนะพี่ ลงลงพื้นครับผมไม่ไม่ไม่เจตนาที่ว่าจะยิงทำร้ายใครครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะยิงทำร้ายใคร
เขาไม่บอกจริงใช่ไหมว่าสาเหตุจริงมันคืออะไร

สอบปากคำคมกริจเบื้องต้นเจ้าตัวให้การภาคเศษครับ
รับบางส่วนไม่รับบางส่วนครับตลอดข้อกล่าวหาเลย
เจ้าตัวเนี่ยไม่เปิดเผยมูลเหตุที่แท้จริง
แม้ว่าก่อนหน้านี้ตำรวจทราบว่ามีปัญหากับคู่กรณี
ก็คือฝั่งคนเกาหลีเจ้าของร้านกัญชาเรื่องเสียงดังใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเล่าไปเมื่อวานก็คือมีปัญหาเรื่องเสียง
แล้วร้านกัญชาเองก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบขี้หมา

แต่ว่าไม่ได้มีปัญหากับร้านอาหารร้านนี้นะ
ไปมีปัญหากับร้านยาเหมือนกับเคยไปลงบันทึกประจำวันแล้ว
เราก็เลยงงว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้คนมายิงแบบนี้
มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าบางสื่อก็บอกว่า
เป็นเพราะว่าเจ้าของร้านอาหารเขาให้ข้อมูล
ว่าตัวฝั่งเกาหลีเวลาที่เขาเมา
แล้วบางทีแบบพอโวยวายเจ้าของร้านอาหารเข้าไป
เหมือนจะห้ามก็โดนชกต่อยก็เลยก่อเหตุ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจสืบอีกทีหนึ่งนะคะ

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ